วันนี้สังคมไทยแล้วก็หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ยังคงให้น้ำหนักกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะ
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น
ห้ามนั่งกินคุมหกจังหวัดสีแดงเข้ม นี่ค่ะ อืม
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่สุดแล้วนะคะก็มีการประชุมกันสำหรับสบค.
แล้วก็นายกรัฐมนตรีนั่งเป็นหัวโต๊ะนะคะแล้วก็มีมติ
ก็มีการจัดโซนนิ่งเป็นสีเป็นสีเหมือนเดิม
นี้ก็จะมีสีแดงเข้มด้วยนะคะนั่นก็คือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แล้วก็เข้มงวดหกจังหวัดด้วยกันนะคะ
แต่ว่ามาดูตัวเลขเมื่อวานกันหน่อยนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าค่ะ
ตัวเลขเมื่อวานนี้ก็อาจจะยิ้มได้นิดบาง
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลัก สองพัน สองพัน สองพัน ติดกันมาหกวันแล้ว
เมื่อวาน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบ ศพด้วยกัน
สิบรายด้วยกันวันก่อน สิบห้า สิบห้า สองวันติดใช่ไหม กราฟเริ่มเริ่มทิ่มหัวลงแล้ว
น่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหวังใจแบบนั้นนะค่ะนะ
ถ้าเกิดลดอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันสถานการณ์ก็จะดีขึ้น
มาตรการที่ที่ใช้พวกเรากันอยู่เนี่ยก็น่าจะผ่อนคลายได้มากขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชม ทีนี้มาดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะคะ ครับ
จากดูตัวเลขไปแล้วเนี่ยมาดูเรื่องของเมื่อวานนี้
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินค่ะโฆษกสบคนะคะ
มีการแถลงผลการประชุมยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า นะคะก็มีการปรับพื้นที่ โซนโซนสีนะคะ

ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดเติมคำว่าเข้มงวดไปด้วย
จังหวัดดูหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม

นี่เยอะกว่าใครเพื่อนทุกวันเลยนะคะ
ทุมธานีเชียงใหม่นนทบุรีสมุทรปราการชนบุรี
เชียงใหม่กับชนบุรีนี่ก็น้องกรุงเทพเลยนะคะ

ก็จะมีมาตรการเข้มงวดกว่าจังหวัดอื่นเป็นพิเศษนะคะ
เฉพาะการงดใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดนะสำหรับหกจังหวัดนี้
ทีนี้มาดูพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงกันหน่อยค่ะ
จังหวัดคือเขามีการเพิ่มจากเดินสิบแปดจังหวัดเป็นสี่สิบห้าจังหวัดนะคะ
แล้วก็พื้นที่ควบคุมคือสีส้ม ยี่สิบหก จังหวัด
ส่วนนี้ค่ะที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะเป็นมาตรการของพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดสีแดงเข้มนะคะ

งดรับประทานอาหารในร้านอาหารให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้นนะคะ

เปิดได้ตีสี่ถึงห้าทุ่ม
ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่า ยี่สิบ คน
ปิดสถานที่เสี่ยงและกิจกรรมที่มีความเสี่ยง
ยกเว้นสนามกีฬาที่อยู่กลางแจ้งให้เปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
การแข่งขันกีฬาจัดได้แต่ห้ามมีคนเข้าชมค่ะ
และขอความร่วมมือให้ประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม
งดเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น
เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรหลังจากนี้เนี่ยพี่เบิร์ตก๊อฟ
เราจะได้เห็นด่านตรวจโควิดสิบเก้าอาจจะมากขึ้นนะคะ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อสมต่างก็จะถามท่านมากขึ้นด้วย
เมื่อวานมีคนถามอินบล็อกมาถามผมเยอะ
คำว่างดเดินทางออกนอกพื้นที่ถ้าไม่จำเป็น

ถ้าจำเป็นก็ขออนุญาตเหมือนครั้งก่อนจำได้ไหมคะ

เคสกรณีไปนะคะก็ขออนุญาตนะคะ
แต่ว่าก็ขอความร่วมมืออันนี้เป็นการขอความร่วมมือนะคะ
ไม่ได้บังคับใช้ทางกฎหมายใด

เขาอาจจะกำหนดว่าถ้าเกิดเราไปจากพื้นที่เสี่ยงของเราเนี่ย

เมื่อวานนี้ที่ประชุมสอบคอเขายังเห็นชอบ
ให้ปรับระยะเวลาในการกักตัวเป็น สิบสี่ วัน
สำหรับคนที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาลดไปแล้วจำได้ไหมคะ
เหลือสิบวันคราวนี้กลับมาเป็นสิบสี่วันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อสามครั้ง
เพราะว่าครั้งนี้ที่การแพร่ระบาดระลอกที่สาม
ส่วนใหญ่ตรวจครั้งที่๑ไม่เจอ๒ไม่เจอแล้วไปเจอครั้งที่๓
ก็เลยต้องมีการตรวจหาเชื้อสามครั้งนะคะ
โดยมาตรการทั้งหมดจะมีผลบังคับใช้เป็นเวลา สิบสี่ วัน
เริ่มตั้งแต่ หลังเที่ยงคืนวันแรงงาน

ผ่านเที่ยงคืนวันนี้ปุ๊บเริ่มใช้เลย

คุณผู้ชมครับมาดูอาการของนครชวนชื่นกันหน่อยครับ
คนในวงการบันเทิงแล้วก็พวกเราเองก็ส่งกำลังใจไป
นะเพราะว่านครอาการต้องบอกว่าโคม่านะครับ
ลูกสาวก็อัปเดตอาการให้ฟังผ่านทางโซเชียลเมื่อวาน
คือสิ่งที่มันสำคัญน่าเป็นห่วงเพราะว่าอะไร
อวัยวะหลายอย่างด้านในร่างกายของนครมันล้มเหลวหมดแล้ว
มันก็เลยแบบยากต่อการที่จะ รักษาให้เป็นปกตินะครับ
ช่วงค่ำของเมื่อวานครับคุณไอซ์ลูกสาวของนครเนี่ยได้

ตอนนี้อาการคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า
วัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมไปถึงการทำงานของร่างกาย
โดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้
มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
ทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว
ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังช่วยไม่ได้อาจจะไม่ช่วย
ร่างกายมีเกร็ดเลือดต่ำยากดภูมิอื่นก็ให้ไม่ได้
เนื่องจากมีอาการติดเชื้ออาจจะทำให้แย่กว่าเดิม
และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นการปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย
เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว
นะพอโพสต์ไปโอ้โหคุณผู้ชมเราก็เป็นกำลังใจอะนะทุกคนแหละครับ
เราก็ไม่อยากให้ใครต้องมาสูญเสียอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็อยากจะให้ร่างกายของนครฟื้นคืนกลับมาให้ได้
โดยอัปเดตย้อนหลังนิดนึงว่านครไปตรวจโควิดคือ สิบสอง เมษายน
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลวิพามรามจนกระทั่งสิบเจ็ดเมษายน
ไปเอ็กซาเรย์ดูว่าปอดมันมีฝ้าหนาเกิดขึ้น
ทำให้อาการปอดเนี่ยอักเสบรุนแรงต่อมาก็มีอาการไตวายนะฮะ
เมษายนได้มีการย้ายโรงพยาบาลไปอยู่ที่
โรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนริบดินนะ
ฟอกไตแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็แฟนคลับนครด้วยนะก็ไปให้กำลังใจนครในโซเชียลกันเยอะนะฮะ

คือมันจะมีวลีหนึ่งที่นครมันเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
อาจจะถ้าพูดออกอากาศมันจะไม่สุภาพ

คือเขาจัดคอนเสิร์ตช่วยช่วยโควิด
รอบรอบโน้นหรอมั้งแล้วนครมา
นครสิ่งที่ผมฝ่ายฝันอย่างหนึ่งในชีวิตของ

ถ้านครรับรู้ได้ยินได้ฟังเสียงที่ทุกคนพูด
ก็ขอให้นครหายดีแล้วกลับ

สร้างรอยยิ้มให้กับสังคมอีกนะคะ
คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของกลุ่มเด็กเล็กที่ป่วยกันที่เชียงใหม่เนี่ย
คุณหมอมีข่าวดีนะเพราะว่ากลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับสิบหกคนเนี่ย
ส่วนทารกอายุ ยี่สิบสอง วันที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคุณพ่อ
ยังต้องดูแลใกล้ชิดแล้วก็ห่วงนะ
คุณผู้ชมต้องระวังนะครับเด็กเล็กตอนนี้ติดเชื้อกันมากขึ้นนะฮะ
แพทย์หญิงสุภารัฐกาญจนวนิชนะฮะกุมารแพทย์
ผู้ทรงคุณวุฒิโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่
ยอมรับว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
พบว่ามีเด็กเล็กติดเชื้อมากครับ

แล้วก็เป็นเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง ขวบมากถึง เก้าสิบเก้า ราย
หรือคิดเป็นร้อยละสามนะครับ
แม้ว่าผู้ป่วยที่เป็นเด็กส่วนใหญ่คือจะไม่มีอาการ
หรือว่าถ้ามีก็มีน้อยไม่รุนแรงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ใหญ่
แต่กรณีที่เป็นเด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งขวบเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีโรคประจำตัวอย่างโรคหัวใจโรคปอดมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ย
มันเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับที่อาจจะทำให้อาการของน้องเนี่ย
รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ที่ผ่านมาโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับรักษาผู้ป่วยเด็กสิบสองราย
ซึ่งเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบถึงเก้าราย
อายุมากที่สุดในสามขวบฮะอายุน้อยที่สุดในยี่สิบสองวันครับ
โดยเด็กส่วนใหญ่มีอาการระดับปานกลางหรือสีเหลืองนะครับ
มีผลเอ็กซอเรย์ปอดผิดปกติแต่ไม่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ
แล้วก็หลังจากรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียไปสิบรายนะครับก็พบว่าเด็กทุกรายนั้นอาการดีขึ้นฮะ ส่วนทารกอายุยี่สิบสองวัน
ชมที่ติดเชื้อจากพ่อเนี่ยแล้วก็ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดประเมินอาการอยู่ในกลุ่มสีเขียวเข้มแล้วนะครับ
แต่แต่ยังต้องดูแลใกล้ชิดเนื่องจากมีความเสี่ยงเรื่องของอายุ
ยังน้อยมากนะฮะขณะที่ผลการรักษากลุ่มเด็กเล็กนะครับ
ที่โรงพยาบาลสนามเทศบาลตะบนแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดเนี่ย
ล่าสุดมีข่าวดีอย่างที่ผมบอกไปครับ
อาการของเด็กทั้งสิบหกคนอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แต่ยังต้องติดตามอาการจนครบสิบสี่วันก่อนนะฮะ

ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านเห็นหรือยังคลิปที่มีสองสาว
ที่เป็นผู้ป่วยโรคโควิดมาเปิดเพลง

หลายคนเห็นบอกว่าคือมันไม่เหมาะสมนะคะ
ล่าสุดค่ะหนึ่งในสองสาวเนี่ยเขาออกมาขอโทษสังคมแล้วนะคะ
แต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
สนุกสนานเลยนะคะสองสาวค่ะ

ใช่แล้วคนถ่ายคลิปก็หัวเราะได้ยินใช่ไหมคะ
คลิปนี้แหละค่ะถูกส่งต่อกันในกลุ่มไลน์ผู้ป่วย
โควิดโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ถูกส่งต่อไปเรื่อยจากกลุ่มไลน์
จนกระทั่งมันหลุดไปสู่โลกออนไลน์
คราวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็บังเกิดค่ะ

แพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองเขาก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
นายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรมบอกว่า

เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
แล้วคุณหมอก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ป่วยแล้ว
บอกว่าคือไอ้กิจกรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วเปิดเพลงแล้วเต้นแบบนี้

เข้าใจว่าการรักษาตัวอาจจะเครียดแล้วก็เบื่อ
แต่ขอให้งดกิจกรรมที่อาจจะไปรบกวนผู้ป่วยผู้ป่วยคนอื่นได้นะคะ
ล่าสุดค่ะหนึ่งในสองสาวนี้เขาได้มีการอัดคลิปขอโทษแล้ว
เขาบอกว่าที่ทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
แค่อยากจะออกกำลังกายไม่ให้เครียดที่นอนรักษาตัวแบบนั้น

ก็เลยส่งคลิปต่อกันในกลุ่มไลน์ผู้ป่วยเท่านั้น
ไม่คิดว่าจะมีคนเอาไปลงโซเชียลค่ะ จะออกมาขอโทษนะคะพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะแล้วก็สังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะ
พวกหนูทำไปนะคะคือว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะก็คือว่าทีแรกเลยนะคะพวกเราไม่ตั้งใจที่จะอัดคลิป

ก็คือว่าพวกเราเนี่ยคือเครียด
นะคะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำนะคะ
พวกเราก็เลยเหมือนว่าจะออกมาออกกำลังกายกันเนี่ยแหละค่ะ
คือคนไข้ที่อยู่ในห้องของพวกเรานะคะ
พวกเราก็สอบถามตลอดว่าพี่รำคาญไหม
ชวนเขามาออกกำลังกายตลอดนะคะ
ไม่จริงนะคะที่บอกว่าคนไข้เตียงอื่นรำคาญหรืออะไรอย่างนี้

แต่ว่าพวกเราก็คุยหมดอะค่ะในห้อง
ก็คือเหมือนว่าคุยกันแล้วก็อยู่กันแบบว่าโอเค
ไม่มีทะเลาะไม่มีหัวแว้งอะไรกันนะคะ

ยังไงก็ถ้าจะออกกำลังกายก็ออกให้เป็นกิจจะลักษณะ
แบบการออกกำลังกายไปเลยนะ
แบบนี้มันออกแนวสันทนาการ

แต่ว่ามันไม่เหมาะสมเรื่องของการละเทศะ

แล้วก็คือบางคนเขาอาจจะไม่ได้สบายใจ

ใช่ต้องรักษาตัวกันอีกนานนะฮะ
คุณผู้ชมตอนนี้หลายจังหวัดเอง

ว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ากอด

แต่ละจังหวัดนั้นเขามีมาตรการอย่างไร
อย่างที่ร้อยเอ็ดเนี่ยอำเภอธวัฒน์บุรีเนี่ย
ตำรวจสพธวัฒนบุรีฝ่ายปกครอง

รวมทั้งอสมด้วยเดินกันไปครับ
ออกประกาศรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนที่ไปซื้อของในตลาด
อันนี้คือตลาดสดเทศบาลทงธานี

บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านจะไปซื้อ

ควบคุมโรคติดต่อของร้อยเอ็ดเขา
ว่าคุณมาตลาดแล้วคุณต้องสวมหน้ากาก

จะโดนปรับครั้งแรกเท่าไหร่ครั้งที่สองเท่าไหร่

ก็ประกาศเสียงตามสายไป

ส่วนที่ตลาดหนองแคนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ

ก็มีการเดินออกประชาสัมพันธ์
ไปตลาดไปพูดออกลำโพงเลย

ไม่มีตำรวจก็เอามาแจกให้เบื้องต้นก่อนนะ

อวดสรรพคุณของหน้ากากกันด้วย

ออกจากบ้านเมียบอดาเด้ออย่างเงี้

ที่สำคัญก็ไม่ถูกตำรวจปรับด้วยนะครับ
มุกกันไปเพื่อหวังให้คนนั้น

อย่างที่กำแพงเพชรก็ทำเหมือนกันคุณผู้ชมนะ

ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย

พบว่าประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน

เผื่อหายเผื่อโดนฝนเปียกอะไรแบบนี้

คุณผู้ชมมาดูพื้นที่

เป็นสีแดงเขาเรียกว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดเฉยนะไม่มีคำว่าเข้มงวดต่อท้าย
ร้านอาหารเนี่ยเขายังนั่งกินได้นะครับไปที่จันทบุรีนะฮะ
คือร้านนี้เขาก็ต้องปรับตัวเพื่อให้สอดรับกับมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ของทางรัฐบาลเขานะฮะ ร้านขายอาหารจานเดียวร้านนี้เป็นร้านร้านดังนะครับ
ริมถนนสุขุมวิทย์ในตะบนคลองนารายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
ขายอะไรบ้างอะพี่เขา ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ขายอะไรคะ อืม
ก็ต้องปรับตัวครับถ้าจะขายนะฮะทางร้านเนี่ยกั้นเชือกนะฮะ
ให้เข้าออกร้านได้ทางเดียวนะครับมีจุดให้ลูกค้าลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ
โต๊ะก็เว้นระยะห่างแล้วก็แผ่นพลาสติกใสเมื่อกี้นี้กั้นระหว่างแม่ค้ากับลูกค้า
คือบางร้านเนี่ยคือเขากั้นข้างบนลูกค้าก็มันมีช่องข้างล่าง
ก็อย่าชะโงกหน้าเข้าไปดูอาหารใกล้นะผมเห็นบางคนทำแบบนั้นนะครับ
แล้วโต๊ะเต๊ะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมฮะเขาเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตลอด
ลูกค้าลุกเช็คบินปั๊บเช็ดเช็ดเช็ดเช็ดตลอดนะครับ
นางพิราพรศรีพนมวันท่านเป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
หลังจากเจ้าโควิด สิบเก้า มาระบาดมาหลายระลอกแล้วเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยลดลงเยอะเลย
แต่ก็ยังต้องเปิดร้านต่อไปนะครับแล้วก็มีมาตรการป้องกันต่าง
ตามที่รัฐเขาว่ามาแต่ว่าหลายร้านนะคุณผู้ชมครับ
ก็ขึ้นป้ายบอกบางร้านดีดีหน่อย ดีหน่อยแต่ก็ยังไม่ดีนะ
หยุดชั่วคราว แต่บางร้านไม่ดีเลยคือสายป่านสั้น
ฉันแบกภาระต่อไปไม่ไหวแล้วบางร้านเขาบอกว่า
ก็ปิดกิจการถาวรไปก็มี นะฮะ ใช่ เมื่อวานหลังจากประกาศมา
หลายคนก็โอ้คราวนี้แหละไปจริงแล้วไม่ไหวแล้วนะฮะ
ใครที่จะตกงานก่อนเลยคือเด็กเสิร์ฟไม่ให้กินที่ร้านแล้วไง
ผมก็โพสต์เฟซบุ๊กอีกนะ ติดร้านหรูแต่มาอดสูที่ร้านลาบ
จริงปะล่ะใช่ฮะส่วนใหญ่ก็นะฮะล้มหายใจจากกันไปนะ